ผู้ชมครับมาว่าในเรื่องของซอยจุหน่อยซอยนี่ภาษาถิ่นนะฮะ
ซอยแปลว่าหั่น จุคือจิ้ม หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็จิ้ม ค่ะ อืม
แต่ไปดูซอยจุเจ้านี้หน่อยตับนะฮะเป็นตับดิบดิบอืมอ่า
ไปดูนะครับ อ่า มาดูลูกน้องเจ๊ปุ๊กนะเจ๊ปุ๊กนะ
กินตับสดๆเลยจ้า เลี้ยงง่ายจริงๆเลย
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องเจอความร้อนเลยมันกินได้จริงจริงอะ
กินหน้าให้กินหวานไหมซาโท อ่าอร่อยมากไหม อืม อร่อย อร่อยมาก
ไอ้ลูกเนี้ยยกให้นางไปเลย ให้ลูกเดียวนะเว้ย
อีกลูกหนึ่งของกูมึงกินได้ลูกเดียวก็ดูเถอะ
สดไม่สดก็ดูเหอะวันนี้ได้งัวน้อยมา อืม
นี่ฮะแต่เขาไม่เห็นได้ซอยหั่นสับอะไรอันนี้ไม่มีซอยฮะ
อันนี้จุอย่างเดียวฮะโอ้โหแล้วตับเป็นลูกเลย
คุณหมอเขาก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะเรื่องของดิบนะ
เป็นห่วงเรื่องของสุขอนามัยค่ะ
ถ้าจะซอยจุต้องเป็นชิ้นอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาแนะนำให้ทานดิบนะ
แม้ว่าจะบอกว่าเป็นเนื้อวัวตับวัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่เรื่องพยงพญาติใช่ไหม ใช่
แต่นี่สดไหมคุณเขียนมาสอนว่าสดไหมเนี่ย
ดูสิ สดเหลือเกินสดเกินไปหรือเปล่า
ค่ะโอ้นี่ฮะทุกผู้ชมครับก็ เนี่ยฮะเขาลงคลิปเอาไว้นะครับ
เหมือนกับเป็นเป็นแม่ค้าใช่ไหมร้านเจ๊ปุ๊กใช่ไหมฮะลงคลิปเอาไว้
หลายคนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะแต่หลายคนก็ ท้วงติงหน่อยบอกโอ้โห
อย่างนี้เนี่ยมันดิบเกินไปมันเป็นก้อนเกินไปหรือเปล่า
เอามาให้ดูกันค่ะ เผื่อใครทานข้าวเย็นกันอยู่